ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนโสดหรือไม่เฝ้าคอยรัก
จะได้พบคนพึงใจสร้างไมตรีกันไว้จะดี
คนมีคู่แล้วความรักจะสดชื่นคนรักโอนอ่อนอยู่ในโอวาทเป็นอย่างดี
สุขภาพสายตามัวไม่ชัดเจนระวังทำแว่นตาตกแตก
ระบบทางเดินหายใจ ปาก ฟัน มีอาการติดเชื้อ ระวังโรคเก่ากำเริบได้
การเงินผลประโยชน์รายได้คล่องตัวจะได้ของขวัญของกำนันที่มีคุณค่ามาครอบครอง
กระแสเงินเปลี่ยนแปลงรวดเร็วระวังรายจ่ายเพราะใจใหญ่รายจ่ายเกินตัว
การงานการทำงานคล้ายถูกโดดเดี่ยวต้องอาศัยสมาธิจดจ่อ
จะฟันฝ่าอุปสรรคสร้างผลงานได้คนรอบข้างยังไม่ยอมรับ
ไม่ควรทำตัวเด่นเพราะมีศัตรูคอยอิจฉาคอยขัดขวางผลงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์